สำหรับสถานการณ์ของคนไทยในอิสราเอล ซึ่งวันนี้ก็สักประมาณห้าโมงเย็น นะคะ ครับ
คนไทยอีกชุดหนึ่งจะเดินทางถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ซึ่งเป็นคนไทยชุดที่สองที่เดินทางกลับไทยรอบนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบเก้า คนด้วยกันนะคะ
ตอนตีสี่ครึ่งนะคะของ วันที่ สิบสาม ตุลาคมก็คือวันนี้เนี่ย
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิส อิสราเอลนะคะได้ช่วยอำนวยความสะดวกแรงงานไทย
ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะจากสถานการณ์สงครามแล้วก็หนีมาจากพื้นที่อันตราย
คนนะคะช่วยส่งคนไทยกลับประเทศก็จะมากับสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์นะคะ
เที่ยวบิน แอร์ วาย ศูนย์แปดห้า ออกเดินทางจากกรุงเทลอาวีฟตอนตีสี่ครึ่งนะคะถึงประเทศไทย
ท่ากาศยานสุวรรณภูมิตอนห้าโมงสิบห้า
ก็คือเนี่ยก็เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะถ้าตามกำหนดการ

ใช่ก็จะถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามสถานการณ์สดกันนะคะ
ซึ่งรายชื่อคนที่กลับไทยรอบนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด สิบเก้า คน เดี๋ยวเราจะขึ้นให้หน้าจอนะคะ
เผื่อญาติญาติเนี่ยอยากจะเช็คดูนะคะว่าญาติพี่น้องของท่านเนี่ย
ได้กลับมากับเที่ยวบินนี้มีท่านใดบ้างนะคะ สิบเก้า ท่านด้วยกันนะคะ
อันนี้คือเดี๋ยวตอนห้าโมงสิบห้าก็จะแลนด์นะคะ
เครื่องที่โดยสารมาก็จะแลนด์ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
แล้วก็มีอีกข่าวดีหนึ่งนะคะก็คือแรงงานไทยล็อตที่สามเนี่ย
ล็อตนี้จะมาเยอะเลยค่ะ หนึ่งร้อย คน จะมาถึงประเทศไทยวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ
ซึ่งอธิบดีกรมสารณิเทศและกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
บอกว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิฟจะจัดเที่ยวบินอพยพคนไทย
ล็อตที่สามนำพี่น้องแรงงานจำนวนหนึ่งร้อยคนกลับประเทศไทยนะคะ
เที่ยวบิน เอฟ แซด หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะคะ ออกเดินทางจากอิสราเอล สิบสี่ ตุลาคมตอน สิบเอ็ด นาฬิกา
แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่นครดูไบ
เพื่อโดยสารต่อโดยเที่ยวบิน เอฟ แซด หนึ่งแปดสามเจ็ด ออกจากนครดูไบ
ตอนสองทุ่มถึงสนามบินอุตภาวจังหวัดระยองวันที่สิบห้าตุลาคม
ตอนเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะก็รายชื่อคนไทยหนึ่งร้อยคน
คุณผู้ชมก็สามารถดูได้ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
แต่เดี๋ยวน่าจะเช็คได้ตาม สื่อต่างนะคะนี่ค่ะเราขึ้นให้ดูเร็วนะคะ
แต่เชื่อว่าหลายท่านคงจะได้ติดต่อญาติพี่น้องกันแล้วส่วนหนึ่ง ใช่ใช่ร้อยท่านนะครับ
ล็อตนี้นี่คือทางกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าก็มีการจัดเที่ยวบินอพยพมาให้นะคะ
เพื่อให้ญาติพี่น้องมารับต่อไปนะคะ